ฮอตคนนี้ยายาอุรัสยาคุณผู้ชมจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ถ่ายรูปอะไรมูลค่าสิ่งของนั้นก็ขึ้นพวดเอาพวดเอานะคะ
ก่อนหน้านี้ยาย่าเนี่ยเขาโพสต์ภาพตัวเองกับบรรดาต้นไม้ต่างที่ซื้อมาปลูก
จริงมันก็ปกติธรรมดา แต่หลายคนก็ไปหาซื้อตามค่ะ ใช่ค่ะ นั่นสิ
ซึ่งบอกได้เลยว่ามีชาวเน็ตกระหน่ำแซวว่าราคาต้นไม้พุ่งสูงเพราะยายาหรือเปล่า
บางคนแนะนำว่าให้เจ้าตัวเลิกลงรูปคู่กับต้นไม้แล้วไปถ่ายรูปกับยางและมันสัมปะหลังแทน
เพื่อช่วยเกษตรกรโอ้โหก็เรียกเสียงฮาในโลกโซเชียลมาแล้วนะคะ
และล่าสุดยายาไม่รอช้าจ้าจัดตามคำขอเธอโพสต์ภาพตัวเอง
กำลังปิ้งมันเผาพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ามันเผาร้อนจากสวนสักหัวไหมคะ
งานนี้แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าขอไปกินด้วยคนได้ไหมบางคนก็บอกว่าอยากชิมมันเผาฝีมือยาย่าปิ้งมัน
สวยขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็อีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคนแห่แซวว่าเหลือแค่ไปกรีดยางพาราแล้วแหละ ราคามันพุ่งขึ้นแน่ดีใจแทนพ่อค้าแม่ค้า
ล่วงหน้ากันเลยนะคะนี่แหละคือวิถีซุปตาตัวจริง อะไรที่ ใช่
ธรรมดาธรรมดานะคะแต่พอหยิบจับขึ้นมากลายเป็นมีมูลค่าขึ้นมาทันที

แล้วการปลูกต้นไม้เนี่ยจากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครทำ

เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหฮิตฮอตกันมาก
แต่ละบ้านต้องมีต้นไม้ต้นเล็กเอาไว้ปลูกในบ้านจะได้เป็นยายา
ต้นยางอินเดียที่ยายาถ่ายรูปคู่นั้น
จากต้นหลักร้อยตอนนี้เป็นหลายพันแล้วนะคะ

พ่อค้าแม่ค้าช่วยปรานีหนูหน่อยนะจ๊ะ